คุณผู้ชมครับตอนนี้ที่เนปานกำลังมีพิธีกรรมตามความเชื่อครั้งใหญ่นะครับ
ซึ่งมีผู้คนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
และแน่นอนว่าก็มีข้อถกเถียงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างมากมายเช่นกัน
เนื่องจากพิธีนี้จะสมบูรณ์แบบได้ต้องมีการฆ่าสัตว์บูชายันนะครับ
ก็เลยมีการเรียกร้องให้ยุติการฆ่าสัตว์เพื่อบูชายัน
หรือไม่ก็ให้ลดจำนวนของสัตว์ที่ถูกฆ่าลงก็ยังดีนะครับ

ที่นี่คือวัดพัทรกาลีในกรุงกาดมันดุของเนปาน
ที่ตอนนี้กำลังคึกคักด้วยศาสนชนจำนวนมาก
เพราะในตอนนี้ประเทศเนปานกำลังอยู่ในเทศกาลทุรคาบูชา
หนึ่งในพิธีทางความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
จัดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมของทุกปี
ในแต่ละปีมีการประเมินว่าน่าจะมีผู้ศรัทธาไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนมาที่วัดแห่งนี้
พวกเขามากราบรูปเคารพนำสิ่งของมาถวายตามความเชื่อ
และที่สำคัญพิธีนี้มีการนำสัตว์เลี้ยงทั้งไก่ เป็ด ไปจนถึงควายและแพะ
มาทำพิธีบูชายันเชื่อดสดกันในวัด
สถิติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชี้ว่าพิธีกรรมนี้ทำให้มีสัตว์ถูกฆ่าเพื่อบูชายัญจำนวนมาก
กล่าวเฉพาะควายอย่างเดียวก็ สองหมื่น ตัวแล้วในปีนั้น
ขณะที่อีกวัดหนึ่งทางตอนใต้ของประเทศ มีสัตว์ถูกบูชายัญมากถึง สองแสนห้าหมื่น ตัว
และตัวเลขนี้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นให้นักพิทักษ์สัตว์ออกมารณรงค์
โดยเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วมีนักกิจกรรมราว หนึ่งพัน คน ถือป้ายเดินขบวนบนถนน
พวกเขามีเป้าหมายยุติการฆ่าบูชายัญ หรืออย่างน้อยคือลดจำนวนสัตว์ที่ถูกฆ่าลง
รามาดาชานักกิจกรรมเปิดเผยว่าสิ่งที่อยากจะส่งสารออกไป
คือมีคนจำนวนมากที่ไม่กิน เนื้อสัตว์ แล้วก็ ยังมีคนจำนวนมากที่ กินมัน तर खाइदरा मन्दिरमा नकाट।
แต่ทุกคนล้วนเห็นตรงกันก็คือไม่ควรฆ่าสัตว์ในวัด
เพราะทุกคนมีสิทธิ์ไปวัดแบบที่ไม่ต้องเหยียบย่ำเลือดสัตว์เหล่านี้เข้าไป
เราอยากไปสวดขอพรที่วัดและเพื่อความสงบ
และทำไมเราจะต้องเห็นภาพการฆ่าสัตว์ที่นั่น
แม้ประชากรในเนปานมากถึงราวร้อยละแปดสิบจะนับถือศาสนาฮินดู
ซึ่งมีพิธีบูชายันสืบทอดกันมายาวนาน
แต่ดูเหมือนคนรุ่นใหม่จำนวนมากจะไม่เห็นด้วยกับการฆ่าสัตว์บูชายัญในวัดเท่าไหร่นัก
ผู้ชายคนนี้บอกว่าการฆ่าสัตว์บูชายันลดลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ซึ่งก็เดาได้ว่าหลายคนเห็นตรงกัน ว่าการบูชายัญสัตว์ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง
อดคล้องกับสถิติล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จำนวนควายถูกบูชายัญลดลงเหลือ สามพัน ตัว
หรือเหลือเพียงแค่ร้อยละสิบห้าจากจำนวนควายที่ถูกฆ่าจากพิธีทางความเชื่อ
เทียบกับเมื่อ ห้า ปีก่อนหน้า
ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน